เรื่องแรกก็เลยขอเปิดด้วยอารมณ์ดียิ้มยิ้มกันหน่อยละกัน

ไม่รู้มีสาวๆดูอยู่เยอะหรือเปล่านะคะ
โลกโซเชียลเขาฮือฮากันค่ะคุณผู้ชม

ใช่สไตล์แบบหนุ่มโอป้าเกาหลี
หน่วยก้านได้อยู่ ระหว่างพูดไป

อยากใส่ด้วยเหมือนกันเลยอะ

ทุกคนคะทำไมสายตาสั้นกันแล้ว

ช่วงนี้แบบเจ็บตาเลยว่าจะแบบหาแว่นมาดูบ้าง เออนะคะเฟื่องดูให้เป็นพ่อค้าแซ่บ
คุณผู้ชมแซ่บไม่แซ่บส่งไลน์มาได้ส่งมาใน Facebook ก็ได้ พี่มิวพี่ มิ้นจะได้อ่านเห็น เออ ค่ะ

คุณสืบสกุลพันธ์ดี คุณคุปตนัน
พิสิทธิ์มหันช่องเราก็ โอปป้า อา โอปป้า

จับได้เหรอจับได้จริงเหรอ เอ๊ะแบบไม่

หน้าตาแบบใช้ได้นะคะ

สำหรับพ่อค้าคนนี้นะคะ

เป็นคลิปที่ลูกค้าถ่ายไว้
ยิ่งถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยยิ่งโอป้าขึ้นไปอีก

โอป้า จริง โอป้าเห็นแล้ว อ่ามีความแบบจมูกสันเป็นคม โพสท่าก็ใช่ทำไฮไลท์
ไม่ทำนะคะ คนละอันกัน
ก็นี่แหละเป็นจุดสนใจนะคะหน้าตาดีหุ่นดี
คนที่ผ่านไปผ่านมาถึงกับต้องหยุดแวะอุดหนุน
แล้วก็ถ่ายคลิปมาแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
จนล่าสุดเนี่ยคลิปนี้ยอดเข้าชมสูงกว่า สอง ล้านครั้ง
แล้วก็ถูกพูดถึงในโซเชียลเป็นจำนวนมากนะคะ

ชื่อว่าคุณปอนวนิชชารุ่งวิทยาการ

เป็นนิสิตชั้นปีที่สี่คณะวิทยาลัยการ
สารสนเทศนะคะสาขานิเทศศาสตร์

ก็เป็นพ่อค้าขายกุ้ยช่ายด้วย
โดยนายวนิชชาก็บอกว่าได้ช่วยคุณแม่ขายอยู่ตามตลาด
ของจังหวัดมหาสารคามที่เปิดขายมาได้ สิบแปด ปีแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วเปลี่ยนมาขายกุ้ยช่ายแทนนะคะ

อ้าวตีตั๋วสิคะเดี๋ยวจองตั๋วแป๊บนึง

เป็นพิเศษ ร้านต้องร้านนี้ด้วยไหม? ชอบทานกุยช่ายมาก
ก็ลองดูกันเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยไม่ใช่เหรอ
คนไปอุดหนุนเยอะก็ต้องลองไง
พ่อค้าหรือเปล่าที่ ที่แซ่บนะคะนะ
คลิปที่แชร์อยู่นี้เป็นช่วงขายกุ้ยช่ายค่ะ
ที่งานงิ้วสารคามระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งคุณปอนก็บอกว่าปีก่อนที่งานนี้
แต่ว่าปีนี้ได้รับความสนใจมากกว่า
แล้วก็ลูกค้าลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยบอกเลยนะ ตามมาจากตามมาอุดหนุนจากในโซเชียล
เห็นไหมโลกโซเชียลก็ทำให้กิจการเติบโตเจริญรุ่งเรืองขายดี

ชอบกินจริง เนี่ย ชอบกินจริงๆ

เปลี่ยนกันแบบว่า ยี่สิบสาม คือวัยของเขา

เปล่าเลยค่ะต้องการจะบอกว่าน้องอายุยี่สิบสาม

ไม่เคยคิดว่าแก่เลยแต่พออายุยี่สิบสามลองบวกลบคูณหารดูสิบห้า

รายการแล้วคือจริงๆหน้าเด็กถ้าไม่ บอกคงไม่มีใครรู้ ไม่แต่ ใจใจไม่คิดว่าตัวเองแก่เลยคิด ว่าตัวเองยัง วัยรุ่นอยู แต่ อ๋อมารู้ตัวอีกทีอ๋อแก่แล้วนี่นะ อ๋อ สิบแปดนะสิบ่ แปดป่ะ อ๋อ ยังอ๋ออยู่คุณผู้ชมส่งมาให้กำลังใจพี่มิวได้

ตอกย้ำอะไรคะ ตอกย้ำความเด็ก
ว่าหน้าตาใกล้กันคืออยู่ตรงนี้เฟื่องเด็กสุดแต่หน้าตาทุกคนเนี่ยอายุใกล้กันคือเฟื่องสรุป